เปิดทดสอบเดินรถฟ้าของโครงการ
ไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อนะครับ

ซึ่งจะเป็นการนับถอยหลังเข้าสู่การเปิดบริการจริงในช่วงกลางปีหน้าครับ
นายกรัฐมนตรีนะครับได้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปศึกษานะครับว่าจะสามารถเร่งการ
เปิดบริการรถไฟฟ้าสายนี้ได้หรือไม่ครับ

แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้ความปลอดภัยด้วยนะครับ
ส่วนประเด็นสำคัญของการพัฒนารถไฟฟ้า
คือจะต้องทำอย่างไรครับให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยกว่าร้อยละหกสิบ

เพราะปัจจุบันอัตราค่าโดยสารยังอยู่ในระดับสูงครับ
ขณะเดียวกันก็ต้องสร้างความเข้มแข็งด้วยครับ

เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนนะครับ
ซึ่งขณะนี้รัฐบาลก็พยายามผลักดันให้เอกชนเข้ามาลงทุนในกิจการของรัฐอย่างต่อเนื่องครับ
ขณะเดียวกันก็ต้องมีการผลักดันให้เกิดอุตสาหกรรมต้นน้ำด้วยครับ

เพื่อสนับสนุนการใช้วัสดุภายในประเทศครับ

จะไม่สามารถสร้างความยั่งยืนได้ครับ
โดยรถไฟฟ้าสายสีม่วงนี้นะครับ
ที่ได้รับสัมประธานการจัดหาการเดินรถ
การให้บริการเดินรถและซ่อมบำรุงเป็นระยะเวลา สามสิบ ปีครับ
สำหรับขบวนรถไฟฟ้าผลิตและประกอบโดยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่นครับผม
ซึ่งขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูงสุด แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นอกจากนี้ผู้โดยสารยังสามารถสื่อสารกับพนักงานขับรถแล้วก็ควบคุมรถได้นะครับ
ในเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่นำมาใช้กับรถโดยสารที่จะนำมาวิ่งในรถไฟฟ้าสายสีม่วงนี้นะครับผม ทั้งนี้ครับ
การส่งมอบขบวนรถขณะนี้มีการส่งมอบไปแล้ว หก ขบวนนะครับ จากทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ขบวนครับ
โดยสามขบวนแรกเดินทางมาถึงตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาครับและสามขบวนถัดมาก็เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
สำหรับอัตราค่าโดยสารของรถไฟฟ้าสายสีม่วงนี้นะครับจะใช้หลักเกณฑ์เดียวกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
หรือรถไฟฟ้าใต้ดินในปัจจุบันครับ ที่อัตราเริ่มต้นในราคา สิบหก บาท และในสถานีถัดไปเพิ่มอีกไม่เกินสถานีละ สอง บาทครับ
และรวมตลอดสายไม่เกิน สี่สิบ บาทครับ สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อนี้นะครับ
จะเริ่มวิ่งทดสอบระบบตั้งแต่เดือนธันวาคม นี้เป็นต้นไปครับ จากนั้นจะเปิดทดลองให้ประชาชนได้ใช้บริการฟรีระหว่างเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
แล้วก็จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ก็นับเป็นโครงการรถไฟฟ้าชานเมืองสายแรกที่ชาวนนทบุรีจะได้ใช้บริการและก็สามารถเดินทางเข้าเมืองได้อย่างสะดวกและก็รวดเร็วมากขึ้นครับ